กำลังมาขอบคุณขอบคุณครับ

ก็พอสมควรไหมพี่มดเห็นฝุ่นวันนี้ป่ะคะ
วันนี้พอดีหนูขึ้นไปทำงานตึกแบบชั้นสิบสาม
มองออกไปก็คือแบบว้าวขาวโพนไปหมดเลยจ้ะ
เห็นตึกอยู่ระยะประมาณแบบ สามสิบสี่สิบเมตรอะค่ะ
หลังจากนั้นก็คือข่าวโพนไปหมดเลย
ซึ่งดีใจนะฮะเมื่อวานตั้งแต่ข่าวข่าวโอเคละ
ทางไทยรัฐอินสตาแกรมเขาเอาผลวิจงวิจัยมา
ลงปุ๊บไทยรัฐออนไลน์
เมื่อวานนี้เป็นวันที่ผู้หลักผู้ใหญ่
ในบ้านเมืองของเราออกมาพูดเรื่องฝุ่นเยอะที่สุด

คุณชัดชาติก็ออกมาพูดแล้วนะครับ

ไม่ใช่รัฐบาลไม่ได้สนใจรัฐบาลสนใจนั่นแหละ นะ

หมอทุกคนออกมาพูดหมดเลยฮะว่า
ก็มีการออกมาพูดกันเยอะพอสมควร
วันนี้ทางไทยรัฐออนไลน์คุณชัชชาติก็ออกมาพูดเลยฮะว่า
ปัญหาฝุ่นพิษหน่วยงานเดียวไม่มีทางทำได้หรอก

เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องร่วมมือกันไปดูกันนะฮะว่า
มันมาจากการเผา การต้นตอ อืม
มาจากไหน ฟังเสียงคุณชัชชาติไหมคะ? มาจากไหน

ชนะลมภาคตะวันออกแล้วและอากาศก็จะเริ่ม ปลอดโปร่งและมีการโฟลว์ที่ดีขึ้น ครับเดี๋ยวคงต้องต้องดูประสานความร่วมมือกันนะทุกภาคส่วนครับ
ก็คือตัวแหล่งกำเนิดมลพิษแหละถูกไหมถามว่าถ้าดูเนี่ยมัน
มีสามส่วน สามสิบ มาจากแหล่งกำเนิด
ถามว่าเราจะลดในการเกิดแก๊สมลพิษในกรุงเทพได้ไหม ก็คงต้องดูเรื่องการใช้ขนส่งสาธารณะให้มากขึ้น
ถ้าจำเป็นถึงจุดหนึ่งอาจต้อง work from home ลดการใช้รถยนต์ลง
เปลี่ยนเครื่องยนต์ที่มีคุณภาพมากขึ้น เก็บภาษีรถยนต์เก่าให้มากขึ้น
ปัจจุบันรถยนต์เก่ากลายเป็นภาษีถูก อนาคตก็ต้องต้องร่วมมือ
ว่าเราไม่มีอำนาจไป ห้ามรถเข้า หรือเก็บภาษีเพิ่มในเครื่องยนต์เก่า
กลายเป็น heat sink ของเมือง เช่นเมืองมีความร้อนสูงเนี่ย

อันนี้อาจจะเป็นอีกมิติหนึ่งที่ต้องดูลึกไปอีกว่า
สภาพของการเก็บความร้อนของเมืองอะมีผลต่อการดักฝุ่นหรือเปล่า
แน่นอนฮะว่า ทุกคนเริ่มแบบ มาพูดรถเลย
แต่ก็โอเคละรู้ว่าตอนนี้รถเก่า
การซื้อรถทีมันไม่ใช่แค่หมื่นสองหมื่นเนาะใช่ไหมล่ะ
วันนี้ถ้าสมมุติผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้าน

คือก็มิ้นเห็นว่ามีนโยบายกระตุ้นนะคะ
อย่างเช่นแบบสมมุติถ้าเราจะซื้อรถยนต์ไฟฟ้าอย่างนี้ก็
จะมีเรื่องของแบบส่วนลดบ้างอะไรบ้างโปรโมชั่นอะไรอย่างนี้
เป็นนโยบายออกมาช่วยเพื่อสนับสนุนให้คนอะ

แต่เอาจริงด้วยสภาพเศรษฐกิจแบบนี้

แล้วมันไม่ได้แค่ซื้อแล้วจบไงคะมันผ่อนไง

พอสมมุติซื้อมาถูกตอนนี้ราคาถูกมีโปรโมชั่นซื้อมาก็จริง
ตอนผ่อนทำไงอะกู้หนี้นอกระบบ อืม

เขาบอกอีกหน่อยพวกเราอาจจะต้องไปพึ่งขนส่งมวลชนสาธารณะมากขึ้น
ฮ่องกงเขาทำได้เพราะเขาถึงหน้าบ้าน
วันนี้แหมปัญหาเห็นไหมยังเปิดกันไม่ได้เลย ใช่คือ
ถ้าเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วจริงๆอะค่ะเขาถ้าไปดูเมืองนอกจริงๆคือคนจะใช้รถส่วนตัวน้อยมาก
เพราะ ว่าระบบขนส่งสาธารณะ เขา ดีใช่รถบัสเอ่ยใต้ดินเอ่ยหรือว่ารถไฟต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ เขา ดี
ซึ่ง บ้านเราอาจจะต้องรออีกหน่อยแหละเพราะว่ารถไฟฟ้าก็พยายามขยายเส้นทางให้ทั่วถึงอยู่

ใช่ฝั่งทางกรุงเทพเองกรทมเองก็พยายามที่จะดูเรื่องของรถเมย์
รถโดยสารประจำทางที่จะมีการแบบเพิ่มเส้นทางให้มันทั่วถึงแล้วก็ครอบคลุมมากขึ้น
ก่อนนะคะว่ารถเมย์ฉันว่ารถเมย์ยังฝุ่นดำอยู่เลย

คือถ้าสมมุติเราเริ่มจากเอาหน่วยงานของภาครัฐก่อนใช่

คือมันต้อง แก้ปัญหาที่หน่วยงานภาครัฐก่อน ใช่
ส่วนต้องร่วมกันเลยแหละจริงคือรัฐเอกชนและประชาชน
เพราะว่าคือก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดจากมนุษย์อะค่ะ
คือทุกคนเป็นมนุษย์กันหมดแหละมันก็มันเกิดจากมนุษย์อะ
เพราะฉะนั้นคือมันต้องเอาจริงเอาจังทุกภาคส่วน
คือถ้าจะบอกว่าให้ประชาชนช่วยกันอย่างเดียวไม่รอดหรอกมันไม่ได้
เพราะว่าถ้าประชาชนช่วยแต่เอกชนยังต้องมีการดำเนินการ
หรือถ้าประชาชนช่วยแล้วเอกชนช่วยแล้วรัฐอยู่เฉย
มันก็ไม่รอด อีกเหมือนกันมันก็ต้องสามคนช่วยกัน จริงๆก็ไม่รอดอยู่ดีอะ พวกเรา
และพวกเราพร้อมจะช่วยเพราะเราเชื่อว่าครั้งนี้ประชาชนทุกคนพร้อมจะช่วย

ใช่ อุ้ยเนี่ย ดู ดิ เพราะอย่าลืมนะฮะมันกระทบอะใครอยากตายเร็วบ้างล่ะ มีใครอยากตายเพราะคุณรู้อยู่แล้ว มันกระทบ เรา ตรงๆแล้วตอนนี้ ไม่มี
ยิ่งหายใจเยอะมากเท่าไหร่ยิ่งตายเร็วมากแค่นั้น
มันเล็กถึงขนาดเข้าเส้นเลือดอะ เข้าไปอยู่ในปอดเข้าไปอยู่ในปอด
ได้ข่าวว่าเหมือนมีเด็กคนหนึ่งใช่ไหมที่เชียงใหม่ใช่ป่ะ

จ่าพิชิตเขาเอามาโพสต์บอกว่าเป็นจากลูกเพจที่เชียงใหม่
เขาส่งมาให้จ่าเป็นคุณแม่นะคะที่ส่งมา

ทิชชู่ซับเลือดแม่บอกว่าจ่าฝากหน่อยนะคะ
ลูกเลือดกำเดาไหลเป็นน้ำเลยค่ะลูกสาวอายุเก้าขวบ
เขาบอกว่าจริงแล้วมันเยอะกว่านี้
แต่ตอนนั้นเขาตกใจเขาก็รีบเช็ดแล้วก็ขยำทิ้งไปแล้ว

เขาบอกว่าเนี่ยมันคือสัญญาณเตือนที่มันชัดเจนมาก
เขาบอกว่าอยากฝากหน่อยได้ไหมเป็นกระบอกเสียงให้เด็กในเชียงใหม่หน่อย
สูดฝุ่นควันพิษมาหลายปีต่อเนื่องแล้ว
อยู่บ้านเนี่ยเปิดเครื่องฟอกทั้งวันอยู่แล้ว
อยู่ในรถเดี๋ยวนี้เครื่องฟอกเขาก็เอาไปยัดใส่ในรถไว้แล้ว
แต่ว่าถ้าต้องออกไปข้างนอกมันเลี่ยงไม่ได้จริง
แต่วันนี้เอาจริงนะความตื่นตระหนกของสอสอภาคเหนือ

เขาออกมาลนลงว่ายังไงก็แล้วแต่เขาจะต้องคืนคุณภาพอากาศให้กับ พี่น้องชาวเชียงใหม่
นโยบายที่สวยงามนะแต่มันยากในการทำ
ต้องต้องเป็นการร่วมมือกันจากหลายหน่วยงานจริง

มันเป็นเยอะมากเลยแล้วก็สังเกตไหมล่ะหมอ

จริงค่ะคือมันมันมันหนักจริงๆ
แล้วก็อันนี้มิ้นฟังเรื่องนี้แล้วแบบ
แต่สิ่งมีชีวิตเล็กที่มันอยู่ในเมืองเนี่ยมันโดนหมดเลย
คือนกตัวนี้มันเป็นนกที่พบได้ตามป่าทั่วไปแล้วก็บางทีก็อบพยพผ่านกรุงเทพบ้าง
แล้วก็จะเจอได้ทั้งทุกภาคเลยค่ะตะวันตกภาคกลางตะวันออกเฉียงใต้ภาคใต้ค่ะ
อยู่นกตัวนี้นะคะมันอ่อนแรงแล้วมันก็ร่วงตกลงมาหน้าบ้านหลังนึงใกล้สวนลุมค่ะ
กลางเมืองกรุงเทพเลยก็มีคนไปเจอแล้วก็เลยพามันไปหาสัตวแพทย์
จับไปเอ็กซาเรย์ดูตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะมันบาดเจ็บอะไรตรงไหนหรือเปล่ามันถึงได้ร่วงลงมา
เขาบอกเอ็กซาเรย์ดูแล้วนะคะไม่ได้มีอะไรหักเลยกระดูกในตัวมันไม่มีอะไรหักเลยนะคะ
แต่ว่า ปอดอักเสบค่ะ นกยังปอดอักเสบเลยเขาบอกว่าปอดอักเสบรุนแรงทั้งสองข้าง
เลยทำให้มันป่วย เริ่มต้นเนี่ยนกตัวนี้น่าจะรู้สึกแสบตาแสบคอหายใจไม่ถนัด
และสุดท้ายร่างกายแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้น้อยลงก็เลยอ่อนแรงวิงเวียนหน้ามืด
แล้วก็ร่วงลงมาจากฟ้าค่ะเขาบอกว่าเนี่ยคือตัวชี้วัดคุณภาพอากาศในเมืองได้เป็นอย่างดี
เพราะทุกอย่างมันจะวนกลับมาที่มนุษย์อย่างเรานี่แหละเพราะว่าก็ถือว่าเป็นต้นเหตุสำคัญของปัญหานี้
แต่สัตว์ตัวเล็กเนี่ยมันจะได้รับผลกระทบและแสดงอาการป่วยให้เห็นชัดเจนก่อน
ทีนี้ถ้าฟังจากอาการนกอะค่ะ แสบตาเราก็แสบกันแล้วเนาะ
แสบคอเราก็แสบกันแล้วนะคะ ปอดอักเสบรุนแรงเนี่ย มันยังไงล่ะ ใช่เป็น แล้วใช่

เพราะฉะนั้นกระบวนการอวัยวะในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนหรือทำงานของมัน
มันอาจจะทำได้น้อยกว่า กว่าเรา กว่าเราเพราะว่าเราตัวใหญ่กว่า

แต่แปลว่าถ้าเกิดสมมุติว่าปอดมันอักเสบจนมันสามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้น้อยลงเนี่ย
อันนี้ถึงชีวิตนะคะแล้วถ้าเกิดมันอีกกี่วันอะ
ที่ตัวโตอย่างมนุษย์เราเนี่ยจะเจอกับอาการแบบนี้คือ

คนเราแบบอาทิตย์ที่แล้วฉันคิดว่าฉันเป็นโควิด

คือพี่หนูรักษาแบบดีขึ้นมาเยอะแล้วนะ ค่ะ

จริงค่ะแล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าตอนนี้ก็เลยอยากจะขอเตือนดัง
จากเรื่องที่เอามาเล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องนกเรื่องเด็ก
หรือว่าภาพที่เราเห็นกันทุกวันนี้
ไม่ต้องภาพหรอกค่ะออกจากบ้านมามันมองเห็นเลยอะ

ภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเนี่ย

ช่วยกันแก้ไขเท่าที่จะทำให้ได้มากที่สุด
เพราะธรรมชาติส่งสัญญาณเตือนมาชัดแล้วก็ดังมากแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า
ก่อนหน้านี้ก็เคยพูดแล้วที่เขาบอกว่า

ใช่ค่ะอย่างครั้งก่อนนู้นช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์จำได้ไหมคะ
คุณชาติชาติก็เคยออกมาพูดว่ากรทมมีนโยบายแล้ว
เขาตรวจสอบแล้วว่าถ้าเกิดเขตไหนพื้นที่ไหนเป็นสีส้ม
ก็คือเกินค่ามาตรฐานจนกระทั่งกระทบกับสุขภาพ
เกินติดกันสามวันถ้าเป็นสีส้มติดกันสามวัน
กว่าคุณภาพอากาศมันจะดีขึ้น
ซึ่งกรทมบอกว่าเขาจะพยายามควบคุมแล้วก็ดูแลแหล่งกำเนิด
เขาบอกกรุงเทพใกล้ใกล้ฉะเชิงเศร้าอะ
ฉะเชิงเซาก็เผานะ โรงงานอะไร
โรงงานเยอะ เมื่อก่อนเราคิดว่าโรงงานเยอะถูกต้องไหมครับ

เขาบอกคุณขับไปสิฉะเชิงเซาก็มี มี
ก็เนี่ยก็อย่างที่นายกบอกเมื่อวานนี้แหละค่ะว่า ขอร้อง
จริงไม่ค่อยได้ยินนายกใช้คำว่าขอร้องบ่อยนักนะ
แต่ครั้งนี้นายกขอร้องจริงว่า

เพราะว่าถ้าใช้มันเดือดร้อนกันหมดมันผิดทุกคนนั่นแหละ
ผมไม่อยากใช้ไม่อยากจะให้เดือดร้อนทุกฝ่าย

นายกก็บอกแบบนี้แล้วมันจะเริ่มกันจากตรงไหนล่ะ
ถ้าเราอยากให้ความร่วมมือเราต้องทำยังไงนะ
สิ่งที่เราทำได้เอาไปดูรถตัวเองควันดำไหม
ถ้าควันดำลองหาวิธีแก้ทำยังไงให้มันหายดำได้บ้าง

ไอ้หลักการหนึ่งสองสามตรวจควันดำสองไม่เผาสามแบบว่ากบเกลื่อนเอารถไถมาไถ
แต่ทุกอย่างทุกอย่างมัน คือเงิน แต่วันนี้เงินเหล่านั้นน่ะเราจะไป หาอยู่ไหน มันคือ เงินจาก กระเป๋าเรา ไม่มี อื
ถ้าสมมุติคนมีเงินก็สบายไปคุณพูดได้แต่เขาบอกว่าถ้าสมมุติเป็นเช่าบ้านเช่าหน้า
เขาบอกวันอังคารนี้ น่าจะเป็นการประชุมครม.ก็ต้อง นัดสุดท้าย
ต้องให้รัฐมนตรีแต่ละกระทรวงเลย
ใครรับผิดชอบตรงไหนต้องช่วยกัน
ช่วยกัน หา ทางออก พี่ว่า มันอาจจะเป็นความหวังของรัฐบาลชุดใหม่
สิ่งเหล่านี้คือโอเคละมันก็กลับมาปากท้อง
วันนี้คือ ถ้าสมมุติแม้กระทั่งอากาศ ใช่
เราอย่าไปพูดว่าค่าน้ำค่าไฟแพงนะ ค่ะ
เพราะว่าค่าน้ำค่าไฟแพงเดี๋ยวเราเดี๋ยวแต่ละคนก็คงจะมีวิธีของเขา

ในที่สุดแล้ววันนี้เราจะไปซื้อที่ไหน
ต้องซื้อถือออกซีเย็นเดินไปเดินมากันเหรอ?

ตอนนี้เราขออนุญาตไปเคารพธงชาติกันก่อน
แล้วเดี๋ยวเรา กลับ มาค่ะ เสียงไม่จบ ใช่ไหมคะ

เราก็คุยกันเนอะว่า มันต่างนานาจิตตังอะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่วันหนึ่งคุณมีอำนาจ คุณก็ทำกฎหมายออกมาที่จะตอบ พี เอ็มค่ะ
ตอบปัญหาส่วนรวม ที่จะแก้ปัญหานี้ได้ โอเคเราประชาชน

ช่วยกัน ทุกคนต้องมีหน้าที่แล้วก็ต้องรับผิดชอบร่วมกัน เพราะเราอยู่ในในพื้นแผ่นดินไทยอะเนาะ ช่วยกัน
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราเราจะบอกบอกว่าเป็นกฎกติกามาบีบบังคับหรือเปล่า อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะคะ
คิดว่าบางเรื่องบางราวเราก็ต้องการกฎกติกาเหมือนกันนะเนาะ
เพื่อจะให้ได้รู้ได้ว่าอันนี้เราทำได้แค่นี้ หรือเราก็จะต้องเป็นการดิ้นรนหรือรับผิดชอบร่วมกัน
ก็เข้าใจเขาบอกว่าแม้แม้เราไม่เผาประเทศเพื่อนบ้านเราก็เผาแต่อย่างน้อยเรา

เคยได้ยินอย่างที่ประเทศจีนนะคะเขาแบบเขาล็อกวันคู่วันขี้เลยนะคะ
วันนี้ทะเบียนคู่ขับได้ทะเบียนขี้ขับไม่ได้
แต่ถ้าสมมุติทำอย่างนี้เมืองไทยก็ด่ากันอยู่
ก็ต้องยอมรับไง คือต้องช่วยกัน ต้องช่วยกัน และต้องพยายามเข้าใจ

ใช่คือเราต้องมีการให้เกียรติซึ่งกันและกัน

ขณะเดียวกันประเทศไทยของเราเนี่ยสองที่เลย
อันดับสี่คือกรุงเทพ

ปากกิ่งก็คือระเบิดระเบ้อไปเลยนะคะ

ร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ร้อยเจ็ดสิบห้าก็หนักแล้วนะค่ามาตรฐานมันสามสิบเก้าเองนะพี่มด

แต่ค่ามาตรฐานโลกนี่ยี่สิบนะคะบ้านเราเนี่ยสามสิบเก้าอืม
มาตรฐานคือใช่เออบางคนอะถูกต้อง

เขากำหนดมาเลยว่ายี่สิบเนี่ยปลอดภัย
สีเขียวเขียวยิ้มได้ ก็ก็ยิ้มได้อะยี่สิบ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าวันนี้ขึ้นไปร้อยเจ็ดสิบห้า

เราเบียดพม่าเบียดเมียนมานิดเดียวเองค่ะร้อยหกสิบสองกับร้อยหกสิบสาม

ถ้าสมมุติปลอดภัยจริงมันอยู่แค่สามสิบ
ต้องต่ำกว่า สามสิบเก้า ใช่
ต่ำกว่า สามสิบเก้า เนี่ยคือไม่มีผลกระทบกับสุขภาพ
อีกหน่อยอาจจะต้องเดินไปไหนมาไหน
ด้วยการซีลอยู่ในชุดเหมือนอวกาศ
อะไรอย่างนั้นได้ป่ะ หน่อยมัน น่ากลัว

อย่างที่ไอ้หมีภูพ่นอย่างนี้มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอก
ที่แบบพ่น มันไม่ได้ช่วยลูก ห้อยห้อยคอเนี่ยเหรอ
ไม่เพราะว่าพื้นที่มันไม่ได้แหละมินว่า
คือสมมุติว่าสมมุติถ้าเราใส่อยู่แบบ
ที่มันจะมีแบบที่พกพาห้อยคอหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถ้ามันเป็นในห้องแคบอะไรอย่างนี้มินว่าได้
แต่ถ้าออกไปข้างนอกสู้ไม่ไหวหรอก

ก็นั่นแหละค่ะเป็นความรู้ที่เราต้องให้กับประชาชนนะ
ไม่แน่ใจว่า สองจุดห้า มันเล็กขนาดเข้าผิวหนังไหม

เขาก็บอกอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเด็กเด็ก
อันนี้ผลการวิจัยของประเทศจีนเมื่อวานเพิ่งอ่านมา ค่ะ
เขาบอกเด็กที่เพิ่งเกิดที่ปะกิ่ง
ปรากฏเด็กเกิดมาปุ๊บแพ้นมแม่
เมื่อก่อนสิ่งที่เราสิ่งที่เราศึกษาคือต้องให้นมแม่ให้เจ็ดเดือน

ปรากฏว่าผลการศึกษาอันใหม่ว่าเด็กที่กินนมแม่ถึงเจ็ดเดือนมีปัญหา
เรื่องภูมิคุ้มกันกับเป็นแบบว่า
เพราะว่าเจอ พี เอ็ม สองจุดห้า ที่อยู่ในตัวร่างกายของแม่ กลับกันไป

ก็ก่อนหน้านี้ที่เขาออกมาเตือนคนท้องอะค่ะว่า
ช่วงนี้ต้องระวังเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า หนักมากเพราะว่า
นอกจากจะเข้าร่างแม่แล้วเนี่ยมันลงไปที่ลูกในท้องด้วย
ซึ่งจะทำให้เด็กที่คลอดออกมาบางทีคลอดก่อนกำหนดบ้าง
หรือว่าออกมาแล้วตัวเล็กกว่ามาตรฐาน บ้าง อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เออจริงน่ากลัวโลก เปลี่ยนไปเยอะ มากเลยอะจริงเนาะ
เอาละเราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้นะฮะ ค่ะ
แต่ขนาดเดียวกันอันที่ใกล้ตัวเข้ามาเมื่อกี้
เมื่อกี้เราอาจจะให้ความสำคัญกับ พี เอ็ม เยอะไปหรือเปล่า

แต่ณวันนี้คำถามคือรายจ่ายของเราอย่างนี้

วันนี้นะฮะรัฐบาลสั่งตรึงค่าไฟงวดพฤษภาคม

ปรากฏว่าวันนี้ เขาบอกพลังงานเนี่ย เขากำลังรับฟังความคิดเห็นยืนยันว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ต้องการทำให้ใครเดือดร้อนทั้งสิ้น
นายกเขาเปิดเผยเลยว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
ได้มีการหารือว่าเอาละเราจะดูแลเกี่ยวกับค่าไฟต่างฟ้าต่างก็พยายามให้ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนกับประชาชน
ทุกกลุ่มการดูแลประชาชนผู้มีรายได้น้อยก็มีความจำเป็นนายกว่างั้นนะฮะ ก็จะต้องดูราคาของพลังงาน
อยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นแล้วก็ยืนยันว่ารัฐบาลเนี้ย ไม่ต้องการให้ทำให้ใครเดือดร้อนแน่นอน
ไฟฟ้าจะเหลืออัตราเดียวกันทั้งภาคครัวเรือนและอุตสาหกรรมครับ
จากเดิมเนี่ยค่าไฟฟ้าจะไปสองอัตรา

เราขึ้นไปอยู่ระดับเดียวกับ อุตสาหกรรมหรือเปล่าอุตสาหกรรม
มันก็จะอยู่ที่เหมือนเดิมอะ สี่จุดเจ็ดสอง บาทต่อหน่วย
ก็คือ สี่จุดเจ็ดสอง บาทต่อหน่วย
แต่ถ้าค่าไฟของภาคอุตสาหกรรมตอนนี้
มันอยู่ที่ ห้าจุดสามสาม บาทต่อหน่วย

เพราะฉะนั้น เขาก็จะปรับลดลงของภาคอุตสาหกรรมเนี่ย สองบาท

ถูกแต่ถ้าสมมุติวันนี้คุณเปิดโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ย

วันนี้ เป็นการช่วย อุตสาหกรรม

คืออันนี้คนออกมาพูดถึงกันเยอะเหมือนกันค่ะว่า
ไม่แฟร์หรือเปล่าที่เหมือนกับลดภาคอุตสาหกรรม

เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ส่วนค่าไฟฟ้าภาคครัวเรือนอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดสอง บาทต่อหน่วยในงวดนี้
ได้ให้นโยบายกับหน่วยงานที่จัดทำค่าไฟฟ้าคือคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
แล้วว่าไม่ควรจะปรับเพิ่มขึ้น

ต้นทุนการผลิตไฟฟ้าตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่ง
มันมีแนวโน้มลดลง จากค่าน้ำมงค่าน้ำมันมันลดลง
เราจ่ายกันเกือบบาทคือเก้าสิบแปดสตางค์ต่อหน่วยเนี่ย ค่ะ
เมื่อรวมกับค่าไฟฐานเอ่อไฟฐานแล้วเนี่ย ทำให้ค่าไฟจะปรับเพิ่มขึ้นเป็น สี่จุดสี่ บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหน่วย
สตางค์ขึ้นไป เกือบ
ปีที่แล้วก็ปีที่แล้วบ้านพี่มดเป็นหมื่นนะคะ พี่
พี่โชคดีที่พี่ติดโซลาร์เซลล์ลูกพี่รู้สึก ขอบคุณมาก แล้วแดดมันเปรี้ยงดีจังเลยตอนเนี้ย ติดแล้วเนาะอืมอ่า

ใช่ไหมแดดมันเปรี้ยงสะใจดีพี่ก็โอเคอะแต่การ ติดโซลาร์เซลล์ทีมันก็ไม่ได้ถูกไง อืม
จริงโหแพงเลยค่ะใช้คำว่าแพงได้ค่ะ ใช้คำว่าแพงเถอะค่ะ อืม
ติดทีบางทีซื้อมอเตอร์ไซค์ได้สองคันค่ะ

เออไม่แต่บ้านหมายถึงว่าถ้าเป็นบ้านปกติทั่วไปที่เป็นแบบอยู่กันครอบครัวเล็กๆ

แต่ถ้ามุมในการที่ไม่ได้รับแดดอย่างเต็ม

ใช่ค่ะเพราะว่ามันก็ใช้ไม่ได้

ถ้าในอนาคตเริ่มมีคนหันมาใช้กันมากขึ้นมากขึ้นนะคะ

คือณตอนนี้ด้วยความที่คนยังไม่ได้หันมาใช้กันเยอะขึ้น

มันก็เป็นส่วนอีกโจทย์หนึ่งของในกระเป๋าเราอีกเหมือนกัน

วนกลับมาเรื่องกระเป๋าตังค์แล้วก็ แล้วแบบ
ทุกอย่างมันกลับมาที่ค่าใช้จ่ายหมดแหละถูกต้องไหมล่ะ
ถ้าสมมุติวันนี้เรามีเงินเข้ามากขึ้นเราก็พร้อมที่จะจ่ายมากขึ้น
แต่อยู่ที่ว่าถูกไหมไม่ว่าคุณจะทำงานเราเป็นมนุษย์เงินเดือน
เราจะทำงานฟรีแลนซ์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีรายรับมากขึ้นโอเคล่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ต้องคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะต้องมีส่วนได้ส่วนเสียเขาเหมือนกัน

ไปดูเรื่องนี้หน่อยทุนจีนสีเทาคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
เพราะว่าจริงมันมีหลากหลายต้องบอกว่าเรื่องนี้เรื่องเดียวสะเทือนแทบจะทุกวงการในประเทศไทย
ตำรวจเอ่ยทหารเอ่ยชื่อย่งชื่อย่ออะไรคุณชุวิตแกก็เปิดมากันหมดเลยใช่ไหมคะ
หนึ่งในนั้นจำได้ไหมคะที่มันมีประเด็นเรื่องของตรวจคนเข้าเมือง
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองค่ะที่ว่าเนี่ยมีการไปเอี่ยวในการให้ความช่วยเหลือกลุ่มทุนจีนสีเทา
ที่จะเข้ามาเหมือนกับหากินในบ้านเราอย่างนี้
แต่เหมือนกับไปปรับไปเปลี่ยนในการขออนุญาตอยู่ต่อในราชอาณาจักร
เป็นเกี่ยวกับเรื่องเป็นมาเรียนภาษาบ้างละถ้าเรียนภาษานี่อยู่ได้ประมาณสามเดือน ค่ะ
หรือว่าเป็นสมาชิกของมูลนิธิแล้วก็สมาคมต่าง

ก่อนหน้านี้เขามีการตรวจสอบที่คุณชูวิทย์เอามาเปิดนะคะ
ว่ามีมูลนิธิเถื่อน
ตั้งหูเป็นร้อยเลยที่แบบว่าไม่ได้เป็นมูลนิธิจริงอะไรอย่างนี้นะคะ
วันนี้บิ๊กโจ๊กนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรก็เลย
ไปสังเกตการณ์ไปดูซะหน่อยซิการนำสำนวนสอบสวนในคดีที่
ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งร้อยสิบหกนาย
ถูกกล่าวหาว่ามีพฤติการให้การช่วยเหลือ
ในเรื่องการขออยู่ต่อในราชอาณาจักรไทยของกลุ่มทุนจีนสีเทา
ในสำนวนเนี่ยมีสอบปากคำพยานไป สี่ร้อยสี่สิบหก ปาก
เอกสารที่เกี่ยวข้องเนี่ย หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน แผ่นลังที่เห็นบนรถกระบะนี้เลยนะคะ
พนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานพิจารณาแล้วว่า
เห็นควรก็คือดำเนินคดีกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดคนนะคะ
จากหนึ่งร้อยสิบหกดำเนินคดีหนึ่งร้อยเจ็ดคนความผิดคือ
ร่วมกันเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
และอีกเก้าคน โดนความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
สำหรับตัวเองและผู้อื่นโดยมิชอบ
ก็คือโดนเรื่องรับสินบนกับละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบ

กล่าวหา หนึ่งร้อยสิบหก ก็คือ ร้อยเจ็ด คนโดน
อีกเก้าคนโดนครบเลยค่ะร้อยสิบหกคน
แปลว่าโอ้โหนี่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองร้อยกว่าคนที่ให้การช่วยเหลือ

มันเยอะมากจริงนะคะแล้วอันนี้แค่ส่วนของตรวจคนต้องเข้าเมืองสตมนะ
แล้วส่วนอื่นชาวบ้านเขาก็สงสัยกันแล้วว่า

มันก็หลากหลายพื้นที่หลากหลายหน่วยงานจริง
ซึ่งบิ๊กโจ๊กบอกว่าวันนี้ที่มาก็คือมาสังเกตการณ์นั่นแหละ
แล้วก็มาดูแลความเรียบร้อยในการนำเสนอสำนวน
ต่อเลขาธิการปปชป้องกันปรับปรามทุจริตแห่งชาติ
เพื่อจะพิจารณาชี้มูลความผิด

ต้องยอมรับนะว่าเป็นการบังคับใช้กฎหมายโดยเด็ดขาดจริง

เขาบอกว่าเพื่อเรียกศรัทธาและความเชื่อมั่นในตัวตำรวจ

ก็อยากฟังเสียงบิ๊กโจ๊กกันนั้นนะไปฟังกันหน่อยค่ะค่ะไปฟังกันสักหน่อยฮะ
คือในการดำเนินการ อย่างนี้นะครับนะวันนี้เราต้องมีพยานฐานที่เพียงพอนะครับ
นะเหมือนเราจะไปจับใครอย่างนี้เราก็ต้องมีพยานหลักฐานที่เราต้องต้องทำให้รอบคอบและกลุ่มนะครับ
โดยเฉพาะตำรวจเนี่ยต้องเข้าใจว่าก็คือการไปจับ ผู้ที่มีความรู้ทางกฎหมายนะครับ
แต่วันนี้ผมก็มองว่าต่อไปองค์กรจะดีขึ้นนะครับ ต่อไปประชาชนก็จะเริ่มเชื่อมั่นนะครับ
คือวันนี้ยิ่งมีการร้องกันไปร้องกันมานะตรวจสอบกันไปตรวจสอบกันมา
เดี๋ยวองค์กรมันดีเองนะครับวันนี้มันกำลังเป็นมิติใหม่ นะครับ
วันนี้ใครทำไม่ดีเนี่ยไปปิดบังไม่ได้นะครับรวมถึงผมด้วยนะครับ
เมื่อวานทำให้เราได้เห็นเลยว่าตายทิพย์ปุ๊บทุกวันนี้ทุกคนขุดประวัติได้เร็วกว่า

สืบโซเชียลเก่งมาก ประมาทเขา ไม่ได้ นะคะ
จริงๆประชาชนช่วยกันแบบนี้

แป๊บเดียวอะเขาบอกแล้วประเทศไทยนี่เร็วมาก
ก็นี่ไงขนาดหนูถามแค่ว่า

คือทุกอย่างทุกวันนี้คือโลกมันมันเร็วมากนะฮะ
มันเร็วแบบมันคือดิจิทัลแบบ

เหมือนบิ๊กโจ๊กก็พูดว่าอีกหน่อยอะทุกวันนี้

ใช่พูดก็พูดทุกวันนี้สื่ออะ

เพราะว่ามันคือช่องทางที่

หรือว่าการประชาสัมพันธ์ได้เร็วที่สุด

เรากลับมาที่คดีของคุณแม่กันสักหน่อยไหมฮะ

เขาฟ้องคดีอาญาคุณแม่แล้วนะครับ

ลั่นว่าจะเอาผิดให้ถึงที่สุดเลย

แล้วไอ้คลิปที่บอกว่าหน้ารถสรุปแล้วมีจริงเหรอ

ไหนตอนแรกคุณแซนบอกว่าจะฟ้องแม่ให้เท่ากับที่แม่ฟ้องไง

แซนวิสาพัฒน์เนี่ยหนึ่งในจำเลยคดีการเสียชีวิตของแตงโมเนี่ย
เขาเดินทางมาที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
ปีกว่าแล้วเนาะเขาได้รับมอบอำนาจจักรแซนเนี่ยให้จำนวนการฟ้องตรงกับศาลเพื่อจำนวนคฑีกับนางพระนิดายุทย์โยธินก็คือแม่เนี่ยแหละในข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาโดยการฟ้องทำไมอยู่ดีมาฟ้องเนื่องจากสองมีน
ความเนี่ยนะฮะส่วนตัวเนี่ยนำเอกสารรายละเอียดที่มีใจความระบุถึงพยานหลักฐานชิ้นใหม่ เป็นไฟล์ภาพแล้วก็ไฟล์เสียงเขาบอกว่าอ้าวตอนนั้นน่ะมันมีเสียงนะเสียงคุยกันระหว่างบุคคลบนเรือ คนขับรถ เขาว่าอย่างนั้นที่อ้างว่าสามารถกู้ไฟล์เสียงขึ้นมาได้แล้ว ปรากฏค่ะ ค่ะ ใช่ ตำรวจยังไม่ เห็น ยังไม่ ได้ยินตำรวจไหนอะ ไม่ เห็นมี ทาง ทักษะ

แล้วบอกเนี่ยก่อนหน้านี้มีผู้ไม่หวังดีเนี่ยลบไฟล์เสียงไปได้

แล้วหลังจากที่แซนเห็นภาพและบทสัมภาษณ์ดังกล่าว
จึงมอบหมายให้ตนเนี่ยรวบรวมให้ทนายเขา

แล้วก็ดำเนินการฟ้องคดีอาญากับคุณแม่

พิงในวันนั้นจำสามคน

โดยไม่ประสงค์เรียกรับค่าเสียหาย

ซึ่งวันนี้ศาลนนทบุรีก็ได้ไต่สวน

ร่วมกันหมินประมาทด้วยการโฆษณา

เรียกค่าเสียหายตรงนั้น สี่สิบจุดแปด ล้านบาท
นี่ไงเท่าที่แม่เรียกของแพ่ง จากแม่
เพราะแม่ไปฟ้องเขาก่อนแม่จะไปเอาเงินเขาก่อน

หลังจากก่อนหน้าที่ผ่านมาเนี่ยแม่กับ
ในคดีฆาตกรรม ในส่วนเรื่องเกี่ยวข้องเนี่ยก่อนที่นางพนิดาก็ ต้องยื่นถอนฟ้องไป

อาจจะมีคดีใหม่ก็คือพี่ตุ๋ยจะดำเนินการฟ้องคุณแม่ให้เสร็จแล้วนะคะ
เพราะว่าไหนคุณแม่ก็ใช้สิทธิ์ของคุณแม่ตามกฎหมาย
แซนคิดว่าถึงเวลาที่แซนจะต้องใช้สิทธิ์ของแซนตามกฎหมายที่เขาไปฟ้องกับคุณอัจฉริยะแล้วนะคะ

รื่องข้อหาฆาตกรรมที่ยื่นฟ้องไว้ที่นี่

แล้วคุณแม่ก็มามาถอนฟ้องไป

ใช่ ก็เดี๋ยว

นะคะ ค่ะ เราฟ้องกลับสี่สิบล้านแปดแสน เขาเขาเขาเขา ขอโทษค่ะก็

เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเนื้อคดีว่าจะ

คือที่ต้องบอกว่าที่เขาคุยว่าคุยเล่นนะ

อย่างที่บอกว่ามันคือยอดเดียวกันกับที่
คุณแม่ฟ้องทั้งคุณจ๊อปคุณกติกคุณแซน

ว่าแม่ฟ้องมาเท่าไหร่เขาจะฟ้องกลับเท่านั้น
อืมนะคะ ก็กลับมาเป็นกระแสที่เราต้องติดตามกัน อีกครั้งหนึ่ง อะมาขออนุญาตไปสู่สิ่งที่สดใสแล้วก็สร้างรอยยิ้มกันบ้าง อืม ครั้งหนึ่ง อืม
เพราะตั้งแต่ผ่านมานี่ยังไม่มีรอยยิ้มเลยนะ ขอรอยยิ้ม ใช่เลย เพราะบอกว่าความอร่อย
อ่าแค่พูดถึงความอร่อยแล้วก็ยิ้มแล้วนะคะ แล้วทั่วโลกเป็นที่ยอมรับอีกด้วย
ยิ่งยิ้มกว้างกันใหญ่เลย คำว่าผัดไทยค่ะคุณ
ผัดไทยถูกบรรจุเข้าไปนะคะว่าเป็นอาหารไทยที่ ลือเรื่องในโลกใบนี้
เป็นการฮือฮาเป็นทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ย
รับทราบจากเว็บไซต์ของ Oxford Dictionaries นะคะ ได้มีการบรรจุชื่อคำว่าผัดไทยค่ะ
ผัดไทย พี เอ ดี ที เอช เอ ไอ เนี่ยนะคะ ให้เป็นคำสากลที่รู้จักกันทั่วโลก
อยู่ในหมวดของ ซี ทู หรือว่า ซี สอง นะคะ ซึ่งจะหมายถึงหมวดศัพท์ทั่วไปที่ถูกบัญญัติไว้ใช้
เพื่อแสดงให้รู้ถึงว่าแหล่งที่มาต้นกำเนิดหรือ พื้นถิ่นของสิ่งนั้นๆ
ซึ่งถ้าหากเราพิมพ์ตัวอักษรเล็กๆเข้าไปนะคะ
จะพบกับความหมายว่าเป็นอาหารไทย
ซึ่งเป็นชนิดเส้นที่ทำมาจากข้าว เครื่องเทศ ไข่ ผัก เนื้อสัตว์ หรืออาหารทะเล

ผัดไทยหรืออาหารไทยเนี่ยถือว่าเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก
ไม่เฉพาะผัดไทยเท่านั้นยังเป็นเรื่องของต้มยำกุ้ง
ใช่นะคะ ดังไปกันใหญ่แล้วค่ะ ซึ่ง
ทั่วโลกก็ต่างต้องยกนิ้วให้ถึงความอร่อยเลยนะคะ
อ๋อมอรรคพันธ์ดูรายการอยู่อาการดี ขึ้นแล้วอวยพรหน่อยมิ้นค่ะอ๋อ
อ๋อมันชอบมันไม่ชอบให้กระเทยอวยพรหรอกมันชอบให้ผู้หญิงอวยพรอย่างเงี้ย
ขอให้แข็งแรงไวเลยนะคะรอติดตามผลงานทางหน้าจออยู่นะคะ
ครูอ้วนอวยพรคุณอ๋อมอรรคพันธ์หน่อยเขาส่งมาเขาดูรายการเราอยู่
อ๋อมขาสดชื่นนะคะ แล้วก็ยิ้มไว้ค่ะ เชื่อได้เลยอ๋อมจะสามารถผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปได้พวกเราให้กำลังใจอ๋อมนะครับ
ปิดเบรกก่อนเนาะเดี๋ยวกลับมาฮะ
มิสทีนแบบหัวตัดหกเหลี่ยม คิ้วของเราเราเลือกเอง
วันก่อนได้มีโอกาสฟังเขาบอกว่าคนที่โดนอะโดนโดน เกี่ยวกับโกงเงินทางออนไลน์ทั้งหมด โดน อะไรคะ อ๋
ค่ะ ครูว่ารู้ไหมโดนเท่าไหร่เจ็ดล้านบัญชีนะ

โดนโดนทั่วประเทศ เดี๋ยวนะ
ล้านนี่เทียบเท่าประชากรในกรุงเทพเลยนะ
ก็คือ ทั่วประเทศ ก็คิด ดูว่าเขาโดนกันขนาดนั้นอะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

หรือคลิกลิงก์ คลิกลิงก์ทั้งหลายทุกอย่างคือ

ล้านกว่าเขาอะที่โดนโดนโดนกัน
มันก็คือยิ่งทำให้คนจนลงไปอีกนะถ้างั้นค่ะ ก็โดนกัน

หรือการแบบแชร์ลูกโซ่ก็เยอะเหมือนกัน

ปรากฏว่าเขาบอกทุกวันนี้มนุษย์เราอะ

ใช่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปลายนิ้วสัมผัสไงคะ

คลอดแผนตัดตอนมิจฉาชีพนะฮะ
คือวันนี้ถ้าคุณโอนเกินห้าหมื่นบาท

ดี ดีเลยอันนี้ ดี ดีเลยล่ะ

อะไรจะต้องจับตาบัญชีม้าแบบเรียลไทม์
คือวันนี้ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย

ทุกคนเห็นด้วยพอสมควร
เพราะมันเข้าสู่ระบบ

ว่าไอ้การภัยทุจริต

เส้นทางทางการเงิน โดยกำหนด

ทำเป็นมาตรฐานเดียวกันที่เราถามกัน

อันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาออกมาแล้ว ค่ะ

ช่องทางมิจฉาชีพเข้าถึงประชาชนได้ง่ายเนี่ย

ขอข้อมูลสำคัญผ่านโซเชียลมีเดีย
หมายถึงว่าเราจะกลับมาทางกระดาษอีกแล้วเหรอ?

สมมุติถ้าเมื่อก่อนมันเปิดบัญชี
ผ่านทางแอปพลิเคชันได้

ไม่ให้ไม่ให้ใช้วิธีการนี้ในการส่งเอกสารสำคัญเนี่ย

อ่ามิ้นเห็นด้วยแบบแบบแบบเอาแบบกลับไปโบราณนะ
เหมือนเราใช้ไปเท่าไหร่แล้วมันตึ้งตึ้งตึ้งแต่มันจะมีเออ
เราจะ ได้รู้ทันที เลย มาก เลย ใช่ ว่า เราได้รับ รู้เพราะเราจะ รู้ ทันทีว่าใครเอาของเราไปบ้างแต่ขณะเดียวกันวันนี้
จำกัดบัญชีผู้ใช้งานผ่านโทรศัพท์แค่ต่อคือเอาง่ายๆหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งผู้ใช้เท่านั้น
เพราะฉะนั้นการแจ้งเตือนจะต้องมีจริงๆกับการทำธุรกรรมบนโทรศัพท์
ค่ะ อันนี้เขาก็เขาก็ออกมาทุกครั้งรวมถึงการยกระดับยืนยันการตัวตน
ค่ะ นะฮะเขาบอกว่าขั้นต่ำเนี่ยด้วยเทคโนโลยีเปรียบเทียบข้อมูลอัตลักษณ์ทางกายภาพ
เช่นสแกนใบหน้าพร้อมกับกำหนดเงื่อนไขต้องสแกนใบหน้าเมื่อโอนเงินมากกว่า ห้าหมื่น บาท
เพราะตอนที่เราไปเปิดบัญชีเขาก็สแกนหน้าเราไว้แล้วมีความ มีหน้าเราไว้เป็นบันทึกไว้แล้ว ถูก ใช่ค่ะ
ใช่ หรือแบบว่าปรับเพิ่มวงเงินทำธุรกรรมต่อวันเนี่ยให้เป็น ห้าหมื่น บาทขึ้นไปเนี่ยนะ
กำหนดเพดานวงเงินถอนโอนสูงสุดต่อวันเนี่ยตามความเหมาะสมระดับความเสี่ยงของลูกค้าด้วย
ธนาคารแห่งประเทศไทยเขาจะกำหนดเงื่อนไขให้สถาบันการเงินเนี่ยรายงานต่อปปง.
แล้วก็จะมีระบบตรวจจับติดตามบัญชีธุรกรรม
เพื่อระงับเหตุได้ทันที
เพราะเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ตามต่างจังหวัดนะ

ตำรวจเองยังโดนเลยอะ โดนค่ะแล้วคือมันมันไวมาก
โอนเสร็จปุ๊บกระจายปั๊บ ตามไม่ได้แล้ว
เขาบอกมาตรการการตอบสนองเนี่ยรับมือกับสถาบันการเงินที่ต้องมีสายด่วน
กลับมาสายด่วนอีกแล้วเห็นไหม ยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่า

เพื่อให้แจ้งเหตุได้รวดเร็วขึ้นนะครับ
แล้วก็รับผิดชอบผู้ใช้บริการหากพบว่า
มีความเสียหายเกิดขึ้นจากข้อบกพร่องของสถาบันการเงิน
ระยะเวลาเส้นตายขอให้ทำให้เร็วที่สุด

มันต้องใช้เวลาหมดพี่คิดดูขนาดระดับโลกอะเขาบอกเขาไม่รู้จะซุกเขาไม่รู้จะแก้ไขยังไง เขาถึงก็ต้องเอาเงินเขาจัดที่ดูไบ เขาเอาเงินก้อนใหญ่มาก อ่าใช่ใช่ใช่
ที่ทุกคนอยากจะได้คือแบบเงินก้อน
โจรจะสามารถไปตั้งตัวได้เลย เอามาแฮ็กข้อมูลแข่งกัน ค่ะ อืม
ไม่เอากันอยู่แล้ว ใช่ค่ะ ก็ต้องซื้อกันนะ
ก็อยากรู้ก็ต้องซื้อ แล้วแบบว่าไม่ต้องเปิดเผยเออ ใช่
เอาเอเอา เอ ไอ เป็นคนตัวเก็บข้อมูล แล้ว ก็เอาพวกโจรทั้งหมดมาแข่งกัน เพราะ ฉะนั้น
เพราะฉะนั้นคนที่จะโชว์ความเก่งคือคือโชว์ความเป็นโจร
แล้วก็ได้รางวัลได้เงินไป แต่เราก็ได้ ความ รู้ ข้อมูลไว้ ถูก แต่ก็ ได้ ข้อมูล
แต่ทุกวันนี้มันเร็วไงเห็นไหมเหมือนกับเราซื้อแอปพลิเคชันเมื่อวานเนี้ย
เมื่อก่อนอะไม่ต้องกลับมาแอปแต่งรูปอย่างเงี้ย ถูกต้องไหมล่ะ อืม อืม
เมื่อก่อนจะต้องนั่งแต่งอุ้ยตรงนี้ปัดทุกวันนี้ปึ้งตึ้งเดียว

โลกนี้ก็เร็ว รีบเร่ง แต่มนุษย์เรายังต้องการการช้าอยู่นะคะ อืม
ต้องมีสตินะคะ ค่ะ อะ ขออนุญาตจากประเทศไทยเราออกไปสู่ข่าวของของประเทศอื่นบ้าง อืม
เพราะว่าเกิดการไม่พลิกโผค่ะ
เขาบอกว่าสีจิ้นผิงได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีสมัยที่ สาม ตามคาดเลยค่ะ
วันนี้นะคะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าจากการประชุมสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติ จีน
ชุดที่ สิบสี่ ซึ่งเป็นสมาชิกของสภาประชาชนแห่งชาติจีนเกือบ สามพัน คนค่ะ
ได้ลงคะแนนเสียงยังเป็นเอกฉันท์ให้กับนายสีจิ้นผิง
ดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีต่อไปเป็นสมัยที่สามค่ะ
โดยที่ไม่มีคู่แข่งคนอื่นนะคะ
ในขณะที่นายเจ้า เลอจี้ได้รับเลือกเป็นประธานคณะกรรมการถาวรประจำสภาผู้แทนประชาชนแห่งชาติคนใหม่
และนายหานเจิ้งเป็นรองประธานาธิบดีจีน
สำหรับการลงคะแนนเสียงเนี่ยนะคะจาก สามพัน คนนั่นนะคะ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง และการนับคะแนนค่ะ
นี่ค่ะคุณมดดำเคยพูดไว้ว่า ควรใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ เขาใช้แล้วนะคะอืม
ซึ่งในการนับคะแนนใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีค่ะคุณขา

ถูกต้อง ทั้งนี้การที่นายสีได้ดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สามนะคะ
ทำให้เขาเป็นประธานาธิบดีที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดของจีน
หลังจากที่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญเมื่อปี
เพื่อยกเลิกข้อจำกัดการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีจีนสองสมัย

ค่ะ เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปเพราะว่าจากนโยบายโควิดเนี่ยคนจีนไม่พอใจก็เยอะเหมือนกัน
ที่ก่อนอันนี้เขามีการประท้วงกันจนลุกลามไปประท้วงหลายประเทศนะคะ

เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีการนำพาประเทศจีนไปทางไหน

ประชาชนเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าเจนใหม่ก็เริ่มขึ้นมาแล้วเหมือนกัน

บ้านเราต้องดูเรื่องคุณน็อตกองสลากพลัสซะหน่อย แล้ว วันนี้มีความคืบหน้าเป็นยัง ไงแล้วฮะ
เพราะว่า ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการ กลับมาเมืองไทย
คุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบคบเนี่ยสุดท้ายแล้ว ส่งสำนวนให้อัยการอัยการสั่งฟ้องนะคะ สั่งฟ้องสองข้อหาก็คือ ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา และขายสลากกินแบ่งรัฐบาลให้กับผู้ที่มีอายุไม่ถึง ยี่สิบ ปี
วันนี้คุณน็อตก็มาพร้อมกับทนายความนะคะ

โดยถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้มันมีประเด็นที่ตำรวจเนี่ยเขาบุกเข้าไปค้นที่สำนักงานกองสลาก พลัส
แล้วก็ที่เป็นข่าวคราวคือที่ตำรวจไล่ไปในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ
ที่ไปเคาะตามประตูบ้านประชาชนแล้วบอกให้คุณไปให้ปากคำในคดีที่เป็นพยาน

คุณก็เรียกไปแล้วดูยังไงคุณดูไม่เหมือนตำรวจเลยที่มันมีคลิปกล้องวงจรปิดออกมาจากหลายคลิปชาวบ้านเขาร้องเรียนกัน
สุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลสำนวนคดีนี้เนี่ยสองพันห้าร้อยแผ่น
พยานหลักฐานทั่วประเทศกว่า สามร้อยแปดสิบสี่ คน
รายการโอนเงินที่รวมแล้วเนี่ยคือ สี่พัน รายการ
อายการคดีพิเศษก็เลยสั่งฟ้องนะคะเจ็ดมีนาคม
แล้วก็นัดฟังคำสั่งสั่งฟ้อง โดยอาการก็คือฟ้องทั้งในคดี
ที่มีการเอาสำนวนพร้อมตัวผู้ต้องหาเนี่ยยื่นฟ้องศาลแขวงพระนครเหนือเรียบร้อยแล้ว
อายการเชี่ยวชาญสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวง
บอกว่าอายการเนี่ยส่งฟ้องผู้ต้องหาไปสามคน
ที่หนึ่งคือคุณน็อตกองสลากพลัสคนที่สองคือนิติบุคคลก็คือบริษัท
และคนที่สามคือกรรมการบริษัทสองข้อหา
ข้อหานี้เนี่ยห้าร้อยสิบกรัมนะคะ
กรรมตามพยานที่มีการสอบปากคำพยานมากกว่าสามร้อยคน
กรรมคือการกระทำเนอะ ใช่ค่ะหลังจากนี้จะสอบคำให้การจำเลย
ถ้าจำเลยรับสารภาพสารจะสั่งปรับเงินแล้วจบไวเลยคดี
คือปรับเงินจ่ายเงินเสร็จปุ๊บจบคดีแต่ถ้าปฏิเสธจะเข้าสู่
กระบวนการพิจารณาในชั้นศาลก็เดี๋ยวจะมีการนัดสอบคำให้การ
และนัดสืบพยานในชั้นศาลต่อไปคุณน็อตบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องรอ
คือคุณน็อตบอกว่าที่ยอมรับในเคสของปคบอันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า
ก็เลยเท่ากับว่าเป็นการขายเกินราคาเพราะเขาบวกค่าบริการเข้าไปด้วย

สารสั่งปรับ สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท

อันนี้เนี่ยคนละคดีกันไปฟ้องที่ศาลจังหวัดนนทบุรี
อันนั้นเนี่ยดูจากระยะเวลาในการสั่งฟ้อง
คุณน็อตบอกว่าเขาเนี่ยมีการขายสลากในรูปแบบใหม่แล้ว
แยกค่าบริการกับค่าสลากชัดเจนแล้ว
เพราะฉะนั้นคดีนั้นเขาจะสู้

แต่ว่าอันนี้เขายอมรับว่ามันยังขายแบบเก่าอยู่

ซึ่งสำนวนคดีตำรวจที่สั่งฟ้องในครั้งนี้
อันนี้ความคิดเห็นของคุณน็อตนะคะบอกว่าอ่อนมาก

เพราะเป็นคดีเก่าที่ตำรวจเคยตรวจสอบไปแล้วปีหกสี่
แต่เอากลับมารวบรวมเป็นพยานหลักฐานในคดีนี้ด้วย
ก็อย่างที่บอกว่าเป็นข่าวที่ไปไล่เคาะประตูบ้านประชาชน
บอกเออมาให้การหน่อย
ในคดีของคุณน็อตกองสลากพลัสอะไรแบบนั้นนะคะ
คนก็เลยถามต่อว่าคุณน็อตแล้วจะยังไงต่อไปเหรอ
ที่บอกว่าเสียเวลาทำมาหากินใช่ไหมคะ
แล้วในอนาคตคือยังไงเราจะได้เห็นแพลตฟอร์ม

ไหมหรือยังไงคุณบอกว่าก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต

มาแล้วเขาก็สดชื่นหัวเราะ ก็เขาบอกบอกว่าตื่นอยากหัวเราะอยากยิ้มไม่ได้แบบ
มองกระจกก่อนเลย โอ้ยนั่นยิ่งอารมณ์เสียสิหน้า
ทำไมหน้ายับอย่างนั้น

ค่ะ เวลาที่กลับไปดูภาพเก่าๆอะ

ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเบอร์ต้นของวงการบันเทิง

คุณไอ้อ้ำกับศรภาษณ์คุณไหนนุ่นบวรณุษย์คุณไอ้ชมแน่นอนคุณชมพูดได้เลย
ย้อนกลับไปสมัยช่องเจ็ดสี
เขาเป็นนางเอกวิกเพื่อคุณวิกเจ็ดสีทั้งสามคนเลยนะ

เขาออกรายการตอนนั้นเล่นเกมด้วยกันสามคนอย่างสนุกสนานดูดิ
อุ๊ย เออจริงด้วยอะ ยังเป็นหน้าใส กันอยู่เลยดู สิหน้าละอ่อนมา
อ้ำกับยีนุ่นไม่เปลี่ยนเลยเนาะ ไอชมยังเปลี่ยนบ้าง ไม่เปลี่ยน เออ ไม่หร
มันเป็นการแต่งหน้าแบบสมัยก่อนด้วยอะทรง ผมใช่เออมิ้นเห็นด้วย
ใช่มันมันคือแบบเทรนด์การแต่งหน้าด้วยนะคะ ตอนอายุยี่สิบ

หลายคนก็ไป กดไลค์กันบอกโอ้โห น่ารักคูณสามจริงๆ อืม
โอ้น่ารัก จริงๆน่ารักจริง
คุณไอ้นุ่นไม่เปลี่ยนเลยอะวรนุช
ว่าเขาสวยขึ้นด้วยเทรนด์ด้วยแบบลักษณะการแต่งหน้าที่มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัยด้วย
การแต่งหน้าค่ะ จริง ๆ บางทีเนี่ยเราไม่ได้แบบว่า
โอ้ยไปทำเทอมอะไรต่างๆนะมันเป็นวิธีการแต่งหน้า นุ่นเหมือนเดิมมากเลยจริงๆ
นุษย์เหมือนเดิม เหมือนเดิมเวอร์
คุณไอ้อ้ำก็เหมือนเดิมแต่ไอ้ชมตอนนั้นอาจจะอืม
เออ เด็กๆเบบี้แฟตยังมีอยู่ ยังเด็กอยู่ เออ
มากเลยดูสดชื่นดีนะเห็นแบบนี้
แล้วรูปเราเป็นไงล่ะถ้าสมมติ เราเอาของเก่า อุ้ยอุ้ย อย่าดูเลยค่ะ
สมัยก่อนผมพี่มดดำทรงไหนคะ

ผมช่างผมพี่ตายไปแล้วสองคนลุง

ช่างผมตายไปแล้วสอง อืม อ่า
เอามาดูกับพระเอกบ้าง
เมื่อกี้ เราดูเอ่อตัวแม่ตัวแม่สาวๆนะคะ มาดูพระเอกบ้าง ค่ะ สาว
เขาบอกว่ามีการที่ณเดชน์ค่ะณเดชน์ตัวพ่อของเราเลยนะคะ
ได้รับ ไปสัมภาษณ์อยู่ในรายการแชร์โลมาของนิกกี้ณฉัตร
เชิญไปเลย แล้วก็มาบอกว่าขอเล่าในเรื่องของเส้นทางรักระหว่างณเดชน์กับญาญ่าหน่อยซิ

จึงเนียนๆไปขอเบอร์เอาไว้ แต่ก็ไม่กล้าโทรไปนะ
เพราะว่ากลัวว่าเขาคงจะไม่ได้ชอบอะไรอย่างเงี้ย
แต่พอถึงงานวันเกิดของตัวเอง อายาย่าส่งข้อความมาอวยพร
ดีใจมาก ได้ปลดล็อกตัวเองเลยทีเดียว
อ่า นั่นคือจุดกำเนิดของความรักของสองคนนี้นะคะ
แต่เขาก็ยอมรับอีกด้วยนะคะณเดชน์บอกว่า
เป็นคนขี้หึงมาก แล้วก็ไม่ค่อยอยากที่จะให้ยาย่าพูดว่า
ใครหน้าตาดีนะและยังบอกอีกว่าตัวเองเป็นคนขี้น้อยใจ
โดยเฉพาะสิ่งที่เขาบอกเขายิ่งรู้หนักเข้าไปอีกเลยนะ
เพราะว่ามันรู้ได้เลยว่ามันเห็นแก่ตัวมันไม่ดีมันไม่น่ารักหรอก
อืมถามบอกว่า love scene เนี่ยดูได้ไหม
เขาบอกว่าดูได้ดูได้ถ้าอยู่ในละครดูได้เลย
เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้หาผู้ชายแบบนี้ยากเหมือนกันนะคุณนะ
เพราะฉะนั้นสองคนนี้นะคะ น่ารักมากๆ เราก็รอนะคะ
วันใดวันหนึ่งที่จะประกาศนะ ให้พวกเราได้ไปแสดงความยินดีด้วย

รุ่นนี้ดูสิ นี่คลั่งคลั่งรักมากเลยเนี่ย
หมดแล้วอะ สิบสอง ใช่

สิบกว่าปีแล้วเหรอคะ เฮ้ยพี่มด มัน เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เออ แต่ว่า ใน
แต่ในฐานะที่ว่าเราเราเราเป็นผู้ใหญ่ ใช่ เวลามันเร็วมิ้น
ช่องไทยรัฐทีวีแปดเก้าปีแล้วนะ ใช่ใช่ใช่จริงใช่
ก็บอกการที่เราดูดูกันนานๆเนี่ยส่วนตัวนะ
คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมาก เราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
จะได้รู้ได้ว่าเราจะต้องปรับตัวอะไรต่างๆ
เชื่อได้เลยว่าสองคนเนี่ยฉลาดมาก
ที่ได้ประคองชีวิตของเรามายาวนานขนาดนี้
ก่อนที่เราจะตัดสินใจที่จะเริ่มครอบครัว ใช่ อืม

เขาเชียร์กันมาเป็นคู่จิ้นตั้งแต่สมัยเล่นละครด้วยกันแล้ว

สร้างรอยยิ้มได้ เมื่อเห็น เขาทั้งสองคน น่ารัก สุด
ตอนนี้ปิดเบรกก่อนค่ะ เดี๋ยวไปหุบยิ้มก่อน
พาขึ้นรันเวย์กันหน่อยเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่เหล่าแฟนคลับตั้งตารอนะคะ
มีสองหนุ่มไทยไป ฮอตสุด
เจเจ กับเจฟซาเตอร์ และ
ฮอตจริงฮอตเวอร์ฮอตสุดจริง ๆ นี่
เจเจ แล้วเขาบอกว่าพอดีมันมีภาพร่วมเฟรมสามคน ว้าว
แล้วเขาบอกอุ๊ยเจเจเจอพี่ชายที่พลัดพรากใช่ไหม
เพราะว่าหน้าเหมือนกันเวอร์ เฮ้ยเหมือน
ขวาคือเจฟซาเตอร์ทางซ้ายคือเจเจคนกลางคือท็อปบิ๊กแบม
เขาบอกเหมือนจังเลยทำไมหน้าเหมือนกันขนาดนี้

ทำไม ชอบ ชอบแบบชอบเลย

กระแสข่าวหรือว่าปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์เนี่ยเตรียม comeback เข้าสู่สังกัดเดิมอย่างช่อง

หลังจากหมดสัญญาไปพักใหญ่แล้วนะครับ
ข่าวลื้อก็ยังเป็นข่าวลืออยู่ที่ยังไม่ได้คำตอบชัดเจนล่าสุด

ไม้พัทรเดชเปิดเผยว่าไม่รู้เลยฮะ

ไม้บอกเขาก็เป็นนักแสดงอิสระเนอะ

ถามว่าเขาจะกลับมาก็รู้สึกเราเป็นไง
ก็เล่นด้วยกันนี่รออยู่
อย่างที่บอกว่าเราเล่นละครกับเขาเรื่องแรกกับเขา

ตอนนี้นางเป็นนักแสดงอิสระอยู่น่าจะง่ายกว่าป่ะ

ไปก่อนสวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ สวัสดีนะคะ
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา